สำหรับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่สองร้อยกว่านาย
นะคะในการกวาดล้างยาเสพติด
ในพื้นที่ชุมชนวัดมหาวงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ก็เป็นการที่เจ้าหน้าที่ย้อนกลับไปที่ต้นเรื่อง
ที่มีวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกัน
โอ้โหลามไปถึงโรงพยาบาลสองแห่งไปทำร้ายร่างกายคุณหมอด้วยนะคะ
คือต้นเรื่องเนี่ยวัยรุ่นเขาบอกว่ามันเริ่มเรื่องจากการเรื่องของการค้ายาเสพติด
เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่ไปกวาดล้างไปตรวจค้น
ชุดปฏิบัติการพิเศษปราบภัยรีอริสตรูภาย
ของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
เข้าไปในซอยเปรมฤทัยเจ็ด เก้าและสิบ
ในชุมชนวัดมหาวงศ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ค่ะจุดที่เข้าไปตรวจค้น
ตอนที่เข้าไปตรวจค้นในชุมชนวัดมหาวงซอยเปรมฤทัยสำโรงใต้

เขาบอกว่าเป็นน้าของในออส
ออสมหาวงเนี่ยคือหัวหน้าแก๊งมหาวงเลยนะคะ
เป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญ
ของเจ้าหน้าที่ด้วยครับไม่เจอในออสแต่เจอน้าควบคุมตัวเอาไว้
ทั้งสองคนรับสารภาพว่าเกี่ยวกับยาเสพติดจริง

ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มวัยรุ่นที่ไปตีกันในโรงพยาบาล
ไปตรวจค้นบ้านไม่เจอยาเสพติดค่ะ
แต่ไปเจอคล้ายกับกระดาษม้วนที่เป็นอุปกรณ์ในการเสพอะค่ะ

มีข้อมูลละเอียดเลยเรื่องของการสั่งซื้อยาเสพติด
เบอร์ทงเบอร์โทรชื่อมีหมดนะคะนี่นะคะ
พลตำรวจรีสุธีบุญครองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็เลยบอกว่าพื้นที่เป้าหมายในการตรวจค้นนะคะ
จริงแล้วก็คือตั้งใจจะมาตรวจค้นบ้านหัวหน้าแก๊ง
บ้านของในออสมหาวงหัวหน้าแก๊งมหาวง

เชื่อมโยงกับกลุ่มวัยรุ่นที่ไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสในโรงพยาบาล

พอเข้าไปตรวจค้นเนี่ยในออสไม่อยู่ในออสหนีไปแล้ว
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าที่เน้นไปที่ตัวในออส

ก็เพราะว่าเมื่อสองปีก่อนชุมชนวัดมหาวง
ถือเป็นพื้นที่แพร่ระบาดของยาเสพติดนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเจอยาบ้าอยู่ในป่าย่าหลังชุมชน
คุณผู้ชมคะเกือบล้านเมตร

แต่ว่าปฏิบัติการในวันนี้ตัวการใหญ่คงไหวตัวทันคุณผู้ชม
ขนย้ายของกลางออกจากพื้นที่นะคะ
แสดงว่าเป็นแหล่งใหญ่จริง

ไปเจอของกลางก็แค่กัญชาวันนี้ที่ไปตรวจอะ

มีอุปกรณ์ในการเสพมีเครื่องชั่งมีถุงพลาสติกใส
ก็คาดว่าใช้แบ่งยา ครับ แบ่งยาใส่ถุงใสแล้วเอาไปขายต่อเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะในชุมชนวัดมหาวงและชุมชนโรงเหล็ก
ชาวบ้านบอกเลยว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปก่อเหตุในโรงพยาบาล
คือไม่ใช่คนในชุมชนมหาวงนะครับหลังเกิดเหตุชาวบ้านเลยกลายเป็นถูกเหมารวมว่า
ทั้งชุมชนมีแต่คนไม่ดีทั้งชุมชนไปเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย
จริงแล้วคนในชุมชนบอกว่าเขาก็หาเช้ากินค่ำกันธรรมดา
ไม่ได้ไปรู้เรื่องความขัดแย้งของกลุ่มวัยรุ่นพวกนั้น
ส่วนในซอยโรงเหล็กค่ะ ทีมข่าวไปสำรวจที่ทางเข้าบ้านของกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกันน่ะนะคะ
มีการนำป้ายไปติดที่ทางเข้าห้ามบุคคลภายนอกเข้าโดยเด็ดขาด
นี่ไง ติดไว้แบบนี้ไม่ให้เข้าแล้วบอกว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลก็ไม่ให้เข้า
ครับ วันนั้นพวกแก๊งมหาวงเข้ามาที่ซอยนี้บอกจะมาส่งยา
ใช่จุดเริ่มต้นมันเป็นแบบนั้นแล้วคู่อริเห็นเลยไล่ตีกัน
ทีนี้ก็เลยไปต่อหนึ่งโรงพยาบาล ครับ ใช่
ทีมข่าวได้คุยกับญาติของคนเจ็บค่ะป้าของในบอล
ซึ่งก็เป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บผ่านทางรั้วไม้อะนะคะ
เราก็ถามไปถึงเรื่องที่ครอบครัว ว่าเออมีการชดใช้ค่าเสียหายให้โรงพยาบาล
ยังไงเพราะว่าโอ้โหสองแห่งที่เสียหายสี่ล้านกว่าบาทนะ
ความเสียหายทางแพ่งใช่ เขาเรียกสี่ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทความเสียหายทางแพ่งจะยังไงเงินไม่ใช่น้อยนะ
ทางครอบครัวคนเจ็บฝั่งซอยโรงเหล็กบอกว่า
ยังไม่ได้ตกลงเรื่องของการจ่ายค่าเสียหายนะ
ก็ให้ทางฝ่ายมหาวงมาร่วมจ่ายด้วยสิ จะให้ฝั่งนี้จ่ายฝั่งเดียวได้ยังไงอะ อืม
ก็ร่วมกันทะเลาะวิวาสนี่ถ้าจะชดใช้ก็ต้องช่วยกันชดใช้
คือทางฝั่งโรงเหล็กเนี่ยเขาเจ็บสองคนแล้วอยู่โรงพยาบาลไง
เขาก็ล็อกไว้แล้วไปไหนไม่ได้ฝั่งมหาวงนี่เขาเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
ที่เหลือก็จับได้ก็มีแต่ว่ายาดคนเจ็บฝั่งนี้เขาบอกว่า
จะมาเก็บจากลูกหลานฉันที่เจ็บอย่างเดียวไม่ได้นะ
ค่ะแต่คือตำรวจจับได้แบบคือครบแล้วนะทั้งสองฝั่งที่ตีกันเนี่ย
คุณเขียนมาสอนสิบกว่าคนเนี่ยนะเอารวมคนเจ็บอีกสองด้วยก็ตามแต่เนี่ย

เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันอีกทีได้ไหม
เขาก็อยากจะให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการทะเลาะวิวาส
ช่วยกันชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
ใครที่อยากจะไปมีเรื่องหาเรื่องในโรงพยาบาลเนี่ยฟังเอาไว้นะครับ

ทีนี้ค่ะเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตนะคะ
คือนายรัชพงศ์หรือในคิววาสนาที่ถูกแทงจนเสียชีวิตนะคะ

ญาติได้ประกอบพิธีชาปนกิจไปตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ

ญาติผีน้องเพื่อนไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ตำรวจก็ไปดูความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ
ตำรวจสพสำโรงใต้ไปเป็นร้อยนาย

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นคนที่เข้าไปในงาน
มีนายสงกรานอายุสิบแปดนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เข้าไปในงาน
แล้วตำรวจบอกว่าเอ๊ะ ดูน่าสงสัย

แปลกแล้วก็จริงมันมีพิรุธหมดมียาเสพติดอยู่ที่ตัว

กรัมเอาแบงค์ยี่สิบห่อเอาไว้

ตำรวจบอกดูหน้าดูท่ารู้เลยตรวจค้นหน่อยแล้วเจอจริง

แก๊งมหาวงเนี่ยโอ้โห มาพกมาทำไมเอามัดเนี่ย

ก็ถูกดำเนินคดีข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้วก็ต้องขยายผลต่อนะคะไม่ได้จบแค่นี้

คืออย่างที่ชาวบ้านในชุมชนมหาวงบอกเนี่ยอันนี้ถูกต้องคือเหมารวมทั้งชุมชนไม่ได้

แต่ตำรวจก็ต้องช่วยเขาใครที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดต้องไปจัดการให้หมด
เขาจะได้อยู่กันอย่างสงบสุขสักทีหนึ่งนะครับ